ต่อกันที่ความรักของคู่นี้กันบ้างนะคะ

แล้วก็นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนะคะ

เพราะว่าสาวต้นหอมต้องทุ่มเวลาให้กับลูกชายนะ
ปกป้องจนแทบไม่ได้กระดิกไปไหนเลยค่ะ
วกกับว่าชาวเน็ตบางคนค่ะก็ยังคิดดังนะ
ฟันทงว่าความรักของคู่นี้ไปไม่รอด
สาเหตุก็เป็นเพราะลูกชายนี่แหละค่ะ

โดนเมาส์แรงแบบนี้นะคะคุณแม่ต้นหอมเลย

ความรักหอมก็ยังยืนยันว่าตอนนี้คือ

ก็คือมันอยู่ในช่วงของการปรับตัวมากกว่า
ฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวก็อาจจะต้องให้เวลา
วันนี้ถามหอมหอมก็ไม่สามารถมีคำตอบได้ว่า
มันดีแล้วมันหายแล้วหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราณวันนี้เราค่อยเป็นค่อยไป
ก็ไม่ได้อยากให้โฟกัสว่าลูกเป็นสาเหตุของการห่างกัน
เพราะว่าหอมว่าถ้าเกิดคนเรารักกันมากพอเข้าใจกันมากพอ
ไม่ว่าปัญหาอะไรมันต้องผ่านไปด้วยกันได้อยู่แล้ว
ลูกก็จริงเป็นปัญหาแค่เล็กน้อยมากกว่า
ถ้าเทียบกับ ความเข้าใจกันระหว่างเรา
เสียงจากในเน็ตไม่ได้มีผลกับชีวิตหอมอยู่แล้ว
ว่าชีวิตหอมมันยากลำบากมากพอแล้ว
หอมไม่เอาปัญหาจากคนอื่นที่ที่แสดงความคิดเห็นมามาใส่ใจอยู่แล้วอะค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะตอนนี้เขายังไม่เลิกกัน
คุณต้นหอมเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเลือกชีวิตที่จะเป็นแบบนี้แล้ว
เป็นคุณแม่แบบนี้แล้วก็เหลือสันประชากรเขาเปิดให้ซัน

คือเขาบอกว่าให้คุณสันลองมาใช้ชีวิต
แบบเป็นคุณพ่อน้องปกป้องดูให้โอกาสสันดูว่าถ้าโอเคแบบนี้
ก็ไปต่อได้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไร
ยุติความสัมพันธ์ไปแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกรากันนะคะ
ยังรักกันดีเหมือนเดิมนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า